ครั้งจะมาปล่อยข่าวลือมั่วนี่นะคะ
อย่างล่าสุดสาวขวัญอุสามณีตอบกลับแบบ

ไม่ร้อยคนเขียนข่าวทำร้ายเธอค่ะ
จัดการบอมใส่เพจที่ลงข่าวว่าน้องขวัญตอนสมัยคบกับแฟนทายาทเจ้าของโรงแรมดังเนี่ยนะคะ
เธอนี่นะคะมีพฤติกรรมชอบไปสิงอยู่โรงแรมนี่แหละค่ะแล้วก็ทิ้งบินภาระค่าใช้จ่ายมากมาย
ทำตัวเหมือนเป็นอาซ้อเจ้าของโรงแรมซะอย่างนั้นแถมยังพาเพื่อนไปให้เปย์อีกสารพัดค่ะ
ท้ายที่สุดเป็นเหตุให้ฝ่ายชายเนี่ยต้องเททิ้งอันนี้เพจนั้นเขาลงข่าวมาประมาณนี้
เจอข่าวแบบนี้ค่ะน้องขวัญปรี๊ดแตกนะคะขอชี้แจงผ่านไอจีเลยบอกว่า
เขียนข่าวแบบนี้พี่แฮปปี้ดีเหรอคะเป็นคนดีมันยากแต่หัดทำให้ได้นะคะ
อย่าสนุกในเรื่องของคนอื่นแบบนี้เรียกได้ว่าอ่านไปก็จุกไป
ปิดจ๊อปข่าวดังปึ๊กเออไม่รู้ปึ๊กนี่คือโดนทุบหรือโดนอะไรนะคุณคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราพยายามโทรหาคุณแม่น้องขวัญนะ
มมี่ก็ไม่รับโทรศัพท์นะคะเอาเป็นว่าเออเข้าใจแล้วก็เอาใจช่วยน้องขวัญก็แล้วกันนะคะ
แต่ว่าคือในเพจดังเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
หลายคนก็มีการแตกคอมเมนต์อยู่เหมือนกันบอกว่าเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนี่ทำไมเธอคิดว่าเป็นตัวเธอล่ะ
นั่นน่ะสิอันนี้ก็ไม่รู้สินะก็ต้องรอฟังจากปากน้องขวัญคือวันก่อนนะคะ
ไปเจอน้องขวัญในงานนี้แหละแต่ตัวเธอเองไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอน้องพร้อมแล้วเราก็จะได้รู้ไปพร้อมกันนะคะ